คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่หนุ่มกล้ามโตคนนี้คุณอ้วนเด่นคุณนะคะ
คือตกเป็นข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่มีสิทธิ์ถ่ายปฏิทินให้กับช่องวิกน้อยสี

ใช่ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าถ่ายไม่ถ่ายยังไงก็ได้ครับ
แล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นสมควรเลยเพราะตัวเองก็เป็นแค่ลูกจ้าง
ที่สำคัญยังไม่คิดย้ายช่องแน่นะคะ
ซึ่งยังเหลือสัญญาอีกสี่ปีเพราะที่นี่ให้โอกาส
ขนาดเคยเล่นละครแข็งยังป้อนงานให้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ถ้าเขาติดต่อถ่ายก็ถ่ายเขาติดต่อไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย
อาชีพของเราก็คือลูกจ้างนั่นแหละครับผมใช่ครับ
ถ้าผู้ใหญ่เขาให้ถ่ายก็เป็นแบบเป็นวาสนา

ก็ไม่ได้ซีเรียสครับไม่ได้ซีเรียสเลย
ต่อตั้งนานแล้วครับตอนนี้เหลือสี่ปีแล้วครับเรา
ตอนเราทำงานแรกเราก็ถ่ายละครไม่ค่อยดี

แล้วเขาก็ยังให้โอกาสเรามาจนถึงได้ขนาดนี้

โอ้น่าเอ็นดู ถ่อม ตัว ปากหวานนะ เนี่ย

แล้วก็มีแพลนว่าจะแต่งงานริมทะเลด้วยจริงหรือเปล่า
งานนี้หนุ่มเด่นคุณรีบบอกนะคะว่าไม่จริง
แค่พูดแซวเล่นกันขำเท่านั้นจ้า
ไม่ใช่ไม่มี
เราทำงานกันไปอีกยาวเลยครับ

ไม่รู้ว่าใครรอได้คือเราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ไปเลย
เขายังไม่มีแพลนแต่เขาก็คบกันเรื่อย
ความหวานเนี่ยไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยนะจ๊ะ